สั่งซื้อครีม ในอินเทอร์เน็ต

จะเปลี่ยนจากเบิร์ดหน้าหลุมเป็นเบิร์ดหน้าหล่อ

แต่อันนี้ตัวใหม่เลย
เขาบอกปรับเซลล์ผิวแก้สิวฝ้า
ทำให้หน้ากระจ่างใส

เฮ้ยทำไมน้าพูดอย่างนี้
น้าออกไปต่อยกับผมข้างนอกไหม
ใครเอาตู้ข้าวมาตั้งอะ เออตู้เย็นค่ะตู้เย็น
เดินผ่านมานึกว่ามีไถ่ชีวิตคอกระบือ
เฮ้ย นี่ออกจะหุ่นดีเอวเล็กขนาดนี้

เดี๋ยวขอเวลาแปลงร่าง

พลัดอะไร พลัดตกเลย

อย่ายุ่งของใครของมันอยากได้ก็ไปสั่งเอา

โอ้โห นี่พี่กระปุกแค่เนี้ย
พี่ทาสามหลุมก็หมดแล้ว
เอ้าหลุมไหนอะ หลุมฝังศพมึงเนี่ย

อะไรวะเอาเรื่องหลุมแค่นั้นไม่ได้โกรธเลย
บ้าแล้วไม่บอกด้วยว่าอำหลุมไหน
สวัสดีจ้า

ไอ้บอสมึงไว้ตรงนี้จนตามหรือเปล่านี่สวัสดีครับ
โอ้สภาพไม่น่า ไม้เห็นตัวเป็นๆเลย คุณน้าคะสวัสดีค่ะจำน้องได้ไหม

มึงใครเนี่ย น้องอะตอมเอง อะตอม ใครนะ

ไม่มีใครเขาทักมึงเลยแต่งตัวเนี่ย ฮะ
ฟนชอบ แฟนชอบให้แต่งตัวอย่างนี้ อะไรนะ อ๋อแฟนชอบ
แฟนเป็นฝรั่ง Yeah. เฮ้ยเป็นฝรั่ง แล้วตัวเรา ตัวเราเป็น
ขาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงมาทำไม
คุณสาค่ะ น้องเรียกว่าสามี อ๋อ

มันจะอยู่ก้นขวดต้องกระถอกกระชอกกระชอก คนละอย่าง

ฟังความหมายเขา ก่อน เออเออ
เสก็คือไส้กรอกค่ะไส้กรอก

คืออยากได้แบบไส้กรอกที่แบบไซส์ใหญ่ๆ

นะฮะติดโยของคุณนายเขา

เรานี่แต่งตัวได้เหมือนบุ้งมากนะ
ตกลงมาเพื่อต้องการอะไร

ไส้กรอกใหญ่ๆ size big big.
กินแล้วเต็มปากเต็มคำอะค่ะ

ว่าวันนี้ถ้ามีของให้จะต้องซื้อ
ไม่ใช่มาบอกว่าเงินน้อยต้องการของถูกอะไรไม่เอานะ

มีเงินเพราะสารวยมาก

จ่ายนะ จ่ายแน่นอนค่ะ เอาไส้กรอกให้น้อง ของน้านี่ไส้กรอกไก่สโมกกี้ไบต์
นี้ถูกที่สุด แค่ชื่อก็น่า
นแล้วอะ สโมกกี้ไบอะ
ราคาถูกด้วย เดี๋ยวของพี่ดีกว่าน้อง นี่คือไส้กรอกฮอทดอก
กลิ่นเนย ราคาถูกมาก หอม แน่นอน หอมแน่นอน จัดของถูกไปจัดของถูกไป นี่ไส้กรอกแฟรงค์รมควัน

ลมควันด้วย พี่เบิร์ดของผมถูกกว่าพี่เบิร์ด ฮะเฮ้ยบอลอย่าไป

ถูกกว่า อันนี้ถูกสุด เอานี้ไปให้สากินเลย บอกเลยว่าใหญ่ได้ใจทุกอัน
แต่น้องขอแบบถูกที่สุดแล้วกันค่ะ เอ้าแล้วตกลงไส้กรอกสามแบบเนี้ยแบบไหนรา

โอ้ยไม่น่าเชื่อถูกจริงป่ะฉันเนี่ย

เพราะดูแล้วพวกคุณคงไม่เก่งเรื่องอาหารหรอก

ดูจากหุ่นนี่เลือกกินตลอดนะคะ

มีอะไรให้ผอม ไอ้นี่พอ

แล้วอย่างนี้ใช้เวลานานไหมกว่าจะผอมเวลาไปฟิตเน็ต

เดือน เท่านี้เลยแต่ว่าเงินจะเหลือ
ต้องทุ่มเท

ไส้กรอกไก่สโมกกี้ไบต์อันเนี้ยถูกที่สุด ค่ะ

ของผมนี่ไส้กรอกแป้งรมควันครับ

ถูก ถูกถูก ขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่คือคำถามแรกค่ะของคุณขนมเค้กและคุณอเล็กซิสค่ะ
คำถามข้อนี้มีมูลค่า สองพัน บาทค่ะ
ไส้กรอกทั้งสามแบบสามชนิดนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด

นี่คือหมู งั้นหมูเราตัดทิ้งเพราะไก่อะถูกกว่าหมู น่าจะเป็นหมู
อันเนี้ยมันมีกลิ่นเนยซึ่งมันมีอะไรที่แบบแปลกใหม่
อันนั้นอะตัดทิ้งหนูว่าสองอันนี้แหละค่ะ

หนูคิดว่าอันเนี้ยน่าจะถูกที่สุด

เพราะว่าน่าจะกรรมวิธีการทำน่าจะง่ายสุดนะแม่
คือเป็นกลิ่น เนย ใช่ ค่ะแปลว่าไง

เรื่องไส้กรอกหนูถนัดกว่าแม่ นี จริง พูดเลยต่ รงนี้ค่ะ
เป็นคำตอบเลยไหมคะว่าไส้กรอกกลิ่นเนยเป็นของที่ถูกที่สุด

งั้นพี่เป๊กจะเฉลยอันที่สามก่อนค่ะ อันนี้ที่คุณไม่ได้เลือกค่ะ ค่ะ
ไส้กรอกแฟรงค์ลมควันราคาอยู่ที่

และพี่เป๊กจะเฉลยอันที่สองค่ะคุณขนมเค้กคุณเล็กซิสค่ะ
นี่ก็คือไส้กรอกที่คุณไม่ได้เลือกเช่นกันค่ะ
ไส้กรอกสโมกกี้ไบต์ไก่ค่ะราคาอยู่ที่
และพี่เป๊กจะเฉลยอันที่คุณเลือกนะคะ
เปิดประเดิมถ้าผิดก็กลับบ้านเช่นกัน

สามบาท

รับแล้ว สองพัน บาท

นี่เลขแค่นี้ไม่ต้องไปกดให้มันเปลืองถ่านหรอก
ไม่มีสมองไงกองแก๊งกองแก๊ง
แต่ว่าสังเกตไหมไม่ได้คิดลบเลย

พอคิดบวกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะเริ่มคูณละ
เพราะว่าชอบคูณชอบคูณชอบคูณ
เจ๊ วันนี้เลิกเร็วๆหน่อยได้ไหมอะ
จิตใจอำมหิตโหดเหี้ยมป่าเถื่อนโฉดชั่
ทำไมเป็นคนพูดจาไม่คิดหน้าคิดหลัง

พอดีวันนี้ฉันจะไปเซอร์ไพรส์น้องมี

เฮ้ย ไปเซอร์ไพรส์น้องเมียเรื่องอะไร
วันนี้วันเกิดน้องเมียจะไปเซอร์ไพรส์น้องเมีย
บอลนี่เป็นคนที่คิดการไกล

น้องเมีย เพื่อนเมีย นักศึกษา เออ
อันเนี้ยเราต้องดูแลเขาเป็นอย่างดี

วันเกิดน้องเมียเนี่ยกระตือรือร้น

แต่วันเกิดบรรดาเมียเมียไม่กระตือรือร้น
เอ้าวันเกิดเมียจะไปดีใจทำไม

เดี๋ยวหาว่าเราแช่งมัน ใช่ อ๋ออันนี้ก็เลยอยากให้ปิด
ล้านเพราะว่าอยากกระตือรือร้นไปวันเกิดน้องเมีย ใช่
น้องเมีย เอ้าเดี๋ยวพอตกตอนดึกพอเมียหลับปั๊บเราก็ค่อยๆย่องย่องย่อง แล้วจะเซอร์ไพรส์แบบไหนอะ

มาเซอร์ไพรส์ เฮ้ย พี่บอลมันจะไม่ดีหรอมั้ง

ถ้าอยากเซอร์ไพรส์ไม่ต้องเซอร์ไพรส์น้องเมียหรอก

ไม่ไปห้องเจ๊เนี่ยมันเปิดทั้งคืน

ถ้าอยากเซอร์ไพรส์น้องเมียในวันเกิด

เค้กโอ้โหเจ๊

อุ้ยเค้กอะไม่แพงหรอก
มีอยู่ร้านหนึ่งที่เป็นเค้กรสชาติอร่อย

โอ้ลืมนึกไปเลยใช่ แล้วยิ่งซื้อวันพุธนะได้ราคาพิเศษด้วย จริงแต่ก็ไม่รู้นะว่าแบบไหนราคาถูกที่สุดอะ จริงดิ อ้าว แล้วตกลงเค้กของ เอส แอนด์ พี แบบไหนราคาถูกที่สุด อ้าว ใครรู้บ้างว่าเค้กจากร้าน เอส แอนด์ พี สามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด หนึ่ง เค้ก

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา

แกงป่วนด้วนราคาเปลี่ยนเวลาใหม่

ความฮาก็มากขึ้นด้วยนะครับ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เหมือนเดิม

จะต้องเต้นฮิปฮอปเต้น B-boy ได้

เฮ้ยทำทำทำเฮ้ยทำทำ

ท้อง